เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับยังอยู่กับพวกเราสามคนสดตรงนี้
กับตลอดข่าวเช้านี้นะครับกลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของสุนัขกันหน่อย
แล้วก็คนที่เขารักสุนัขที่สุดอยู่ข้างผมแล้ว
เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของนิ้วของสุนัขด้วย
ทำไมดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกอย่างเลย
เรื่องนิ้วเรื่องตัวเลขเรื่องสุนัข

ไปกันเลยข่าวนี้เดี๋ยวพาไปดูลูกสุนัขนะคะ

เขามีนิ้วเท้าทั้งหมดเนี่ย

ใช่แต่คือปกติแล้วเนี่ยสุนัขหรือว่าหมาเนี่ยนะ
นิ้วเท้าเขาจะมีแค่สิบแปดนิ้ว

เขาไม่ได้มีมือสิบเท้าสิบ

พระไตรรัฐนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าเป่าค่ะ
ห้วยน้ำขาวตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
โชว์ลูกสุนัขวัยหนึ่งเดือนเพศเมียเป็นสายพันธุ์ผสม

แม่เนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์ไซเบีเรีย
พ่อเนี่ยนะคะเป็นสุนัขนอกวัด
แต่เป็นสายพันธุ์พิษบู
เป็นไซเบีเรียผสมพิษบูนะคะ
แล้วที่มันแปลกกว่าลูกสุนัขทั่วไปเนี่ยก็คือ
ตอนที่เขาคลอดออกมาเนี่ยเขาคลอดออกมาเพียงแค่ตัวเดียว
ปกติสุนัขเขาจะคลอดลูกคอกละประมาณสามตัวขึ้นไป
รีมหน่อย และที่สำคัญคือมีนิ้วเท้าข้างละห้านิ้ว เหมือนคนเลยรวมทั้งหมด ยี่สิบ นิ้ว คือปกติสุนัขจะมีนิ้วเท้าอยู่ทั้งหมด สิบแปด นิ้วนะคะ ครับอืมครับ
โดยขาคู่หน้าจะมีสิบนิ้วแล้วก็ขาคู่หลังมีแปดนิ้ว
ปลายหางนะคะตรงปลายสุดก็คือปลายหางดอกเนี่ย
ปลายหางสุดจะมีสีขาวเดี๋ยวเราเห็นไหมคุณเห็นแพร่มไหม
ตรงปลายหางเล็กเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็ตาสีฟ้า โอ้ตาฝรั่ง เนาะ
คุณผู้ชมถามมาคุณใบตองมีกี่นิ้ว

ไม่ได้หายไปไหนนะสิบแปดนิ้ว

คุณผู้ชมถามนี่คุณผู้ชมมีเจตนาอะไรหรือเปล่า
อันนี้ถามเพื่อไขข้อข้องใจ

เขามีความเชื่อด้วยนะคุณโบราณเนี่ย
เขามีความเชื่อกันมาทำนายไว้ว่าในอดีตชาติ

แต่ชาตินี้เกิดมาเป็นสุนัขแล้วก็อาจจะเป็นชาติสุดท้ายก่อนจะหมดกรรม
เพื่อที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็หมายถึงว่าถ้าตามเอ่ออ้างอิงถึงเอ่อถึงกฎแห่งกรรมหรือว่าต่างๆนานา
มันอาจจะทำนองว่าคนบุคคลคนเนี้ย
อดีตชาติอาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์ อ่าสาวนิ้วพอง
เกิดมาเป็นเอ่อตีปัจจัยเป็นเอ่อสัตว์เดรัจฉาน
พอดีได้เกิดมาเป็นโดยเอ่อสัตว์เดรัจฉานเป็นหมาเนี่ย
ก็เลยรับสัญญาในบางส่วนมาเอ่อเป็นซาวนิ้ว
หมาตัวนี้ก็อยู่เกิดมาตัวลูกเป็นลูกโทนโทนตัวเดียว
ทางเจ้าอาวาสเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่า
ลูกสุนัขตัวนี้เลี้ยงง่ายแสนรู้
แล้วก็ได้มีการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีด้วย
ตามความเชื่อที่ว่าสุนัขที่มีลักษณะเด่นอย่างนี้เนี่ย
มักจะให้โชคแก่เจ้าของกับผู้เลี้ยง
แต่ถ้าหากมองไปในด้านของวิทยาศาสตร์

ก็อาจจะเป็นเรื่องผิดปกติในการผสมของยีนนั่นเอง
เอาล่ะมาอีกแล้วให้ชง ให้โชคอีก แล้ว นี่นี่ดูหาง
เห็นไหม เป็นสีขาวตาสีฟ้าตาเนี่ยน่าจะได้คุณพ่อมา เจ้าสุนัขตัวนี้
พ่อเป็นไซบีเรียใช่ไหมพ่อหรือแม่นะดิฉันก็จำไม่ได้
แม่สิแม่เป็นไซเบียคุณพ่อเป็นพิษบู

มาเป็นไซบีบูไซบีบู

อยู่ในวัดเป็นบ่าวัดนี่แหละดีสุดแล้ว

เขาบอกว่าอาจจะเป็นชาติสุดท้ายแล้วที่เป็นสุนัขนะ